ความชัดเจนขึ้นมาพอสมควรแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สำหรับคลิปคลิปนี้เมื่อวานนี้ท่านก็ได้เห็นกันไปแล้ว

ที่เจ้าหน้าที่ทั้งคุณหมอพยาบาลกำลังทำงานกันอยู่แล้วแบบตีเพี้ยเข้าไปนี่

กำลังทำหัตถการกันอยู่ค่ะนะฮะคือช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยการใส่อุปกรณ์อุ้ย
นี่ แล้วก็อีกทีนึงใช่ไหม ใช่ค่ะตีสองทีค่ะ
คือจากคลิปคลิปนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยนี่ทีที่สองนะ
บอกเอ๊ะทำไมคุณหมอจะต้องไปไปดุไปตีเจ้าหน้าที่พยาบาล

ใช่แล้วก็มีข้อมูลออกมาตั้งแต่เมื่อวานว่าคุณหมอท่านนี้
เคยทำกับพยาบาลคนอื่นด้วยภาพที่เห็นไม่ใช่ครั้งแรก
โอ้โห คำถามก็คือว่าช่วงนั้นเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ค่ะ อ่าทำหัตถการนี่แหละแต่กำลังทำอะไรอยู่
แล้วที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ ดรจิราพรสอนชัยท่านเป็นรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลของโรงพยาบาลสงฆ์
วันนี้แต่งชุดสีดำไปยื่นหนังสือที่สภาการพยาบาลเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับพยาบาลที่ทำหน้าที่
รวมทั้งผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพพยาบาลทุกคนด้วยกรณีตามคลิปเมื่อสักครู่นะฮะ
ที่พยาบาลท่านหนึ่งถูกแพทย์เนี่ยตีเข้าไปนะฮะ รองศาสตราจารย์ดรทัศนาบุญทองนายกสภาการพยาบาลก็มารับเรื่องร้องเรียนนะครับ
เหตุการณ์ในคลิปนี้เนี่ยดรจิรพรท่านบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้ากรกฎาคมนะครับ
ตอนช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายสองเป็นห้องหัตถการ แพทย์กำลังให้น้ำเกลือคนไข้ทางเส้นหลอดเลือดดำ
โดยให้พยาบาลเป็นผู้ช่วยในการจับไก๊ ก่อนจะแทงเข็มเข้าเส้นเลือดดำ
คาดว่าพยาบาลอาจจะมือไม่นิ่ง พอมือไม่นิ่งแพทย์ก็เลยต่อว่าแล้วก็ตีไปสองครั้ง
คือไม่ใช่แค่พยาบาลตกใจนะฮะที่ดรจิราพรท่านให้ข้อมูลเนี่ย ท่านบอกคนไข้ยังตกใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แต่อย่างที่คุณเข็มมาสอนบอก เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคุณหมอคนนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวฟังนะฮะที่ดรจิรพรที่ท่านมายื่นหนังสือท่านเล่าไว้นะครับ
มายื่นที่หนังสือที่สภาเนี่ยเพื่อขอให้สภาพดุงความเป็นธรรมให้แก่พยาบาลวิชาชีพเรา
ที่ถูกทำร้ายนะคะทางด้านร่างกายและกระทบกระเทือนต่อด้านจิตใจในขณะปฏิบัติงานและดูแลผู้ป่วยโควิดอยู่ด้วย
ซึ่งทุกวันนี้น้องพยาบาลนะคะก็เหนื่อยหนักกับงานด้านการดูแลผู้ป่วยโควิดมาเป็นหลายเดือนแล้ว
แต่พยาบาลเราไม่เคยระบายความเครียดหรือเราไม่เคยทำร้ายคนอื่นเลยนะคะ
น้องก็น้องก็บอบช้ำมากนะคะน้องบอบช้ำแล้วก็หวาดกลัวมากด้วยนะคะทางด้านจิตใจก็ได้รับความอับอายนะ
เขาต้องถูกด่าถูกตีอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะที่ให้เห็นว่าทุกวิชาชีพ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะคะ
ให้เคารพในวิชาชีพซึ่งกันและกันเราทำงานร่วมกัน ก็ขอให้ให้ความเป็นธรรมค่ะ
ให้ความเป็นธรรมนะคะโดยดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก
การมายื่นหนังสือในครั้งนี้เนี่ยผู้ที่มายื่นหนังสือเขาขอให้ลงโทษคุณหมอคนนี้เป็นการลงโทษอย่างเด็ดขาดให้เป็นกรณีตัวอย่างไม่ให้มีการเอาเยี่ยงอย่างด้วยนะฮะ
ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบให้ต่อไปนะครับทั้งโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขก็จะยื่นเรื่องกันต่อไปให้ดำเนินการนะครับ
ส่วนพยาบาลท่านนี้เนี่ยตอนนี้ทางโรงพยาบาลก็ให้พักจากงานหน้าที่ที่จะต้องทำในตำแหน่งลักษณะแบบนี้ไปก่อน
เพื่อเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจนะฮะนี่วันนี้ก็ชัดเจนระดับหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น
แล้วข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าคุณหมอท่านนี้เป็นคุณหมอผู้หญิงด้วยนะ
เป็นคุณหมอผู้หญิงฮะค่ะครับ